ข่าวแรกนะคะก็เป็นข่าวไฟไหม้นะคะ
ช่วงนี้ได้ข่าวไฟไหม้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
คราวนี้เป็นเหตุเพลิงลุกไหม้ที่โรงงานผลิตชิ้นส่วนพลาสติก

เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถน้ำกว่าสิบคัน
แล้วก็ดับเพลิงกันรวมกว่า๑ชั่วโมง

ตำรวจสถานีตำรวจภูทรบางแก้วค่ะแล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
ฉีดน้ำสกัดเพลิงลุกไหม้โรงงานผลิตชิ้นส่วนพลาสติก
ภายในซอยกิ่งแก้ว ห้าสิบสี่ ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
โดยที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นสามคูหานะคะ
สำหรับชิ้นส่วนรถยนต์แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ค่ะเพลิงเนี่ย
ต้นเพลิงลุกไหม้มาจากบริเวณชั้นสองของอาคาร
ซึ่งก็เป็นที่เก็บกล่องและเม็ดพลาสติก
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องทุบกระจกเพื่อที่จะระบายควันออกจากภายในตัวอาคาร
ทำให้กลิ่นเหม็นของพลาสติกที่ถูกเผาไหม้เนี่ยเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณนะคะ

แล้วก็ใช้เวลาในการดับเพลิงถึงกว่าหนึ่งชั่วโมงเพลิงถึงจะสงบลงได้ค่ะ
ด้านนางสาวลักษณะขันอาสาผู้จัดการก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่า
ขณะเกิดเหตุก็ทำงานอยู่ที่บริเวณชั้นสาม
ปรากฏว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นจากชั้น
สอง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีคนงานกำลังทำงานอยู่ด้วย

พบเห็นว่าคนงานกำลังช่วยกันนำถังน้ำแล้วก็ถังดับเพลิงเนี่ยมาช่วยกันดับไฟ

เบื้องต้นตำรวจก็ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้ว
คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ
ส่วนการประเมินค่าเสียหายเบื้องต้นนั้น
ต้องรอการตรวจสอบอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งก่อน